คุณผู้ชมคะจากกรณีเรื่องท้องทิพย์ที่มีสามีภรรยาคู่หนึ่งบอกว่าท้องลูกแฝด
คลอดที่โรงพยาบาลแห่งแรกคือโรงพยาบาลบางปลาม้าแล้วก็มีการถูกส่งตัวเด็กเนี่ย
ไปที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชแล้วปรากฏว่าเด็กคนนึงเสียชีวิตไปรับศพที่โรงพยาบาล
อ้างว่าโรงพยาบาลทำเด็กหายเพราะว่าจังหวะที่จะเอาศพลูกมาทำพิธีที่วัดเนี่ยเปิดห่อผ้าดูไม่มีศพ
ก็มีคนถ่ายคลิปนี้ร้องห่มร้องไห้แล้วก็เอาไปลงในโลกโซเชียลจนมันเกิดเป็นประเด็นขึ้นมา
คือบทสรุปเนี่ยออกมาแล้วล่ะว่าสามีภรรยาคู่นี้ไม่ได้ท้องจริงไม่ได้มีการคลอดลูกจริงแล้วโรงพยาบาลก็ไม่ได้ทำศพหายด้วย
เรื่องนี้ทางสพเมืองสุพรรณบุรีเนี่ยแจ้งความกับสองสามีภรรยาคู่นี้เรียบร้อยแล้ว แต่อีกหนึ่งคู่กรณีโดยตรงก็คือทางโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชนะคะ
วันนี้นิติกรโรงพยาบาลเดินทางมาแจ้งความกับสองสามีภรรยาคู่นี้ค่ะ แจ้งสามข้อหาด้วยกัน และไม่ได้แจ้งแค่สองสามีภรรยา แต่แจ้งข้อหาคนที่ไลฟ์คนที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นในเชิงดูหมิ่นทำให้โรงพยาบาลเสื่อมเสียชื่อเสียง นี่ก็โดนแจ้งความด้วยเหมือนกัน เขาเอาชื่อ Facebook อะไรมาแจ้งความหมดเลย
รื่องเป็นราว กลุ่มสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยโดนแจ้งสามข้อหานะคะ คือข้อหานำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จทำให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่น
ข้อหามินประมาทโดยการโฆษณาและข้อหาแจ้งความอันเป็นเท็จ
ส่วนกลุ่มที่สองค่ะมีหกรายด้วยกันเป็นผู้ใช้เฟซบุ๊กรายชื่อ
ตามนี้นะคะที่เราขึ้นให้ที่หน้าจอหกคน
หกคนนี้ค่ะมีหนึ่งในนั้นคือบอลลี่สุพรรณบุรีก็คือเพื่อนเพื่อนของนางสาวเตยอะ
คือเป็นคนแรกที่เป็นคนอัดคลิปตอนที่นางเสาเตยร้องไห้
ตอนที่เปิดหอผ้ามาแล้วไม่เจอศพลูกแล้วก็เอาไปลงในโซเชียลมีเดีย
เขาไม่รู้ตอนนั้นเนี่ยที่เขาทำไปเพราะว่าเขาเห็นใจคนเป็นแม่คนหนึ่งที่ต้องสูญเสียลูก
เขาก็อยู่ในหนึ่งรายชื่อที่ถูกแจ้งความด้วยนะคะ
กลุ่มนี้โดนแจ้งความสองข้อหาด้วยกันนะคะ
ก็คือข้อหานำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ทำให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่น
และข้อหาความผิดฐานหมินประมาทโดยการโฆษณาค่ะ
เรื่องนี้นิติกรโรงพยาบาลบอกชัดเจนนะคะว่า
อันนี้เป็นการแจ้งความในคดีอาญานะ

และสิ่งที่ยืนยันให้ฟังได้ในวันนี้เลยก็คือ
จะไม่มีการยอมความอย่างเด็ดขาด
เพราะการกระทำของทั้งแปดคนนี้
ทำให้โรงพยาบาลได้รับความเสื่อมเสีย
และระบบสาธารณสุขของจังหวัดสุพรรณบุรี

แม้จะบอกว่าเป็นความรู้เท่าไม่ถึงการก็ตามนะคะ
ส่วนกรณีที่ในนัทฝั่งสามีออกมาระบุบอกว่า
ไม่มีส่วนรู้เห็นอะไรกับการกระทำของภรรยาของตัวเองเลย
ไม่ได้รู้เรื่องเขาก็เป็นเหยื่อถูกภรรยาโกหกเหมือนกัน

ก็ไปต่อสู้แล้วก็พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองในชั้นศาลก็แล้วกัน
ความผิดได้กระทำเกิดขึ้นไปแล้วนะครับซึ่งต่อไปก็ให้เป็นเรื่องของกฎหมายดำเนินการต่อไปนะครับในเบื้องต้น อย่างนี้เรามีการเรียกเรียกค่าเสียหายด้วยไหมครับ ในส่วนนี้นะครับซึ่งทางฝ่ายกฎหมาย
นะครับก็ได้ปรึกษาพูดคุยกับผู้ใหญ่อย่างอย่างดีแล้ว
นะครับซึ่งเราก็ไม่ได้ดำเนินการในการเรียกร้องค่าเสียหายนะครับซึ่ง เพียงแค่ให้เขาได้ รู้จัก รับผลตรงนี้ก็พอสมควรแล้วครับ
ก็มีการติดต่อเข้ามาจะขอโทษนะครับ
แต่ก็ เห็นว่ายังไม่ว่างนะครับยังติดภารกิจอยู่
ซึ่งวันนี้จริงสองสามีภรรยาคู่นี้ก็ต้องเดินทาง
สพเมืองสุพรรณบุรีนะคะไปถึงกันตั้งแต่บ่ายสามโมงครึ่ง
เพื่อสอบปากคำเห็นบอกว่าสอบยาวจนถึงสองทุ่มเลยนะคะ
ใช่เพราะเขาบอกเขาเป็นผู้เสียหายด้วยโดนแจ้งความเท็จ

เมื่อวานนี้ส่งฟ้องศาลทันทีนะฮะ ค่ะ ศาลท่าน นัดสืบเสาะนะครับ
แต่นี่วันนี้โรงพยาบาลมาแจ้งความต่อ
เราได้คุยกับทั้งคู่อีกครั้งนะครับเมื่อวานนี้ทั้งคู่ลงจากศาลมา
ก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าว ฝ่ายเตยภรรยาวัยยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองปีก็ยอมรับ
ยืนยันเหมือนเดิมว่าคิดคนเดียวทำคนเดียว
ส่วนตัวนัทสามีก็ยืนยันว่าไม่รู้เรื่องจริง
ค่ะ เดี๋ยวจบเรื่องจบราวก็คงจะต้องแยกกันแล้วล่ะ
เพราะว่าพฤติกรรมที่เกิดขึ้นก็ถือว่ามันก็รุนแรงแล้วก็รับไม่ได้
นิติก็ไปคุยด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องต่างที่เกิดขึ้น
คือวันนี้นัทก็ยืนยันเหมือนเดิมว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เตยสร้างเรื่องขึ้นมา
ความสัมพันธ์ในตอนนี้ถามว่าเป็นยังไงนัทบอกว่าเลิกกันแล้ว

เลิกจริงคือหย่ากันเลยเหรอคะความเป็นสามีภรรยา
เลิกจริงไม่ได้เลิกทิพย์นะแม้ว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นวันครบรอบหนึ่งปีที่คบหากัน
แต่ก็ต้องเลิกเพราะทางครอบครัวเขาก็ขอร้องว่าอยากให้เลิกยุ่งเกี่ยวกับเตย
ที่เจอกันที่คุยกันก็คือเรื่องของคดีความเท่านั้น
เพราะต้องมาถูกสอบปากคำร่วมกัน
ส่วนเรื่องเงินที่จะต้องใช้สู้คดีตอนนี้ยังไม่ได้คุยกัน นะว่าจะเอายังไงกันต่อ
เรื่องที่จะไปขอโทษทางโรงพยาบาลตั้งใจว่าจะไปขอโทษแน่นอน
เดี๋ยวกำลังประสานกับทางโรงพยาบาลอยู่นะฮะ
ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับที่ฝ่ายของนัทบอกนะฮะ
ส่วนเรื่องของ น้ำนมอะไรพวกนี้ที่ว่าเคยเอานมมาปั๊มมาเก็บอะไรพวกนี้
อันนี้มันก็จะมีเรื่องของขดงคดีอะไรอีกส่วนหนึ่งตรงนี้
เขายังไม่ขอพูดถึงกันบอกว่าอยู่ในขั้นตอนของการสืบสวนสอบสวน
ก็จริงๆมันก็ต้องห่างไปครับ ก็เหมือนเลิก
แล้วหลังจากนี้มีโอกาส return ไหมพี่ถ้าเรื่องราว อันนั้นโอ้โหก็ต้องใช้เวลาพี่ผมตอบไม่ได้
แต่เรื่องน้ำนมอะไรอย่างนี้ตรงนี้ไอ้น้ำนมยืนยันเอามาจากไหน เรื่องน้ำนมตรงนี้ทางทางทางที่สืบเขาเขา
เขายังไม่ให้พูดอะไรครับเพราะว่าตอนนี้เขากำลังรวบรวมทุกอย่าง

ทีนี้เราก็ไปคุยกับพระสวัยพระลูกวัดสวนแตงอีกครั้งหนึ่ง
สวัยเนี่ยต้องบอกว่าเป็นบุคคลสำคัญเลยที่ทำให้เรื่องนี้มันแดงขึ้นมา
ครับเพราะพระสวัยคือพระที่ถูกนิมนต์ขึ้นรถไปรับศพเด็กที่โรงพยาบาล
แล้วก็กลับมาที่วัดและท่านนี่แหละเป็นคนบอกว่าไม่ได้
ต้องเปิดผ้าออกเพื่อที่จะมัตราสัง
เรื่องนี้พระสวัยก็บอกว่าจริงมันก็เป็นหน้าที่ของสงฆ์แหละ
พอญาติโยมนิมนต์ให้ไปทำพิธีเนี่ยก็ต้องทำให้มันถูกหลัก
มันก็ต้องแกะห่อผ้ามาเพื่อมัตราสังเด็ก
ถึงได้รู้ว่าเอาสรุปแล้วไม่มีศพเด็กอยู่ในนั้น
ท่านก็บอกว่าก็เชื่อว่าคงเป็นเวรกรรมของสองสามีภรรยาคู่นี้ที่เขาสร้างมาด้วยกันจนมันลงเอยเป็นเรื่องราวแบบนี้นะคะ
หลวงตาก็บอกเป็นพระ ขันนิมนต์ไป จูงศพก็ ตรงนั้นก็ไปดึกดึงขึ้นก็ไปก็ไปจูงให้เข้า
ไม่มีอะไร ของสงฆ์ของเรา ทำที่ของเราเออเพราะเขาต้องการว่าตายแล้วต้องพึ่ง
ท่องมนต์ได้แบบ ขันห้าอะ มาตลอด ไปไปไปนั่งไปท่องบูชาพระตลอดใครทำดีมันก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่วว่ากันเถอะ อันนี้ใครแย่งไม่ได้ความความชั่วความดีเนี่ย ทำด้วยตนเอง ทำไม่ดีเขาก็จับ

ก็เหมือนที่หลวงพ่อท่านบอกแล้วฮะหวังว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์อีกหนึ่งเรื่อง
อีกหนึ่งข่าวที่ทำให้ทุกคนเนี่ยฉุกคิดได้ การโกหก ใช่ค่ะ
กุเรื่องสุดท้ายยังไงก็ถูกจับจนได้